คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องราวเกี่ยวกับวัดค่ะ
เรื่องแบบนี้นี่ทั้งพระช่วยโยมโยมช่วยพระเนี่ยนะคะ
พาไปดูที่บ้านแพ้วสมุทรสาครกันหน่อยค่ะ
ให้ดูปั้นตู้ปันสุกหรือว่าตู้ปันน้ำใจที่นี่ค่ะ
ยังเติมอยู่นะแล้วก็มีคนมาใช้บริการอยู่
เนี่ยค่ะทั้งพระรวมถึงลูกศิษย์วัดเนี่ยนะคะก็มาช่วยกันเติม
โดยช่วงเช้าทุกวันเลยหลังจากที่พระสงฆ์สามเณรในวัดหลักสี่
ราชสโมสรที่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครฉันพัฒนาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย
ก็จะเอารถเข็นบรรทุกหม้อใบใหญ่ในนั้นก็จะมีพวกเครื่องอุปโภคบริโภค
มกล่องปลากระป๋องน้ำผลไม้สบู่ยาสีฟันกระดาษทิชชู่น้ำดื่มเนี่ย
เอามาเติมใส่ในตู้ปันสุกหรือว่าตู้ปันน้ำใจ
วัดเขาตั้งเอาไว้ข้างสาราวิหารหลวงพ่อโตมีทั้งหมดสี่ชั้น
เติมจนเต็มตู้แบบนี้ค่ะแล้วไม่ได้เติมรอบเดียวด้วยนะ
วันหนึ่งเนี่ยมาเติม สองถึงสาม รอบแน่ให้พอกับชาวบ้าน
นี่ชาวบ้านที่มาหยิบของจากตู้ปันสุกนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสก็คือพระมงคลพัฒนาพรเล่าแบบนี้บอกว่า
ตู้ปันสุกมันเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมปีที่แล้วแล้ว
ช่วงนั้นโควิดที่มันมาระลอกแรกเนี่ยนะทางวัดเองก็จะจัดจัดเวรกันเลย
มาเติมเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดเวลาแบ่งปันให้กับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้
ให้ได้มาหยิบเอาไปใช้ประโยชน์ใช้ในการดำเนินชีวิต
ถ้าเกิดว่ายังมีคนมารับของในตู้ปันสุกอยู่เรื่อยเนี่ย
วัดบอกว่าอาตมาก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำแบบนี้ต่อไป
เพราะรู้ว่าตู้นี้มันเป็นประโยชน์กับญาติโยมทั้งหลาย
เมื่อวานนี้ทางวัดก็มีการมอบหน้ากากอนามัย
เฟสชิลเก้ากล่องใหญ่ให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย
ก็มีเจ้าหน้าที่เดินทางมารับที่บริเวณกุฏิเจ้าอาวาสค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราได้เห็นน้ำใจของคนในสังคมยังมีแบ่งปันให้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ก็กลับมาอีกสำหรับตู้ปันสุกเนอะแต่ก็ย้ำว่าเอาแต่พอทานแล้วกัน ใช่ค่ะ